ไปดูกันต่อที่เรื่องของนักเรียนนักเลงครับ
เคยเห็นแต่ว่าต่างสถาบันไม่ชอบหน้ากันก็ทำร้ายกัน
อันนี้สถาบันเดียวกันห้องเดียวกัน
ถ้าเกิดเขาว่ากันเขาจะบอกว่าเนี่ยกินข้าวหม้อเดียวกันแล้วยังจะตีกันอีก
เมนต์การสุดท้ายเอามีดแทงเพื่อนบาดเจ็บเลยครับ
ว่าห้องเดียวกันคุณผู้ชมนะฮะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนสิบโมงครึ่งของวันนี้เองนะฮะ
เกิดขึ้นที่พื้นที่สภหัดใหญ่

นักเรียนช่างยนต์ปวสสองอายุยี่สิบปีครับ
ถูกเพื่อนร่วมห้องแทงด้วยมีดที่ชายโครงซ้ายจนบาดเจ็บนอน
โอดโอยจมกองเลือดอยู่ที่สนามย่านหน้าอาคารเรียน
ในวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่อำเภอหาดใหญ่สงขรา
ก็ช่วยกันประถมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล

นั้นเป็นนักเรียนเป็นเพื่อนร่วมห้องเดียวกันกับผู้บาดเจ็บนั่นแหละครับ
พอไปเจอหน้ากันปุ๊บก็พูดท้าทายกันชกต่อยกัน
สุดท้ายผู้ก่อเหตุก็ชักมีดมาแทง เพื่อนร่วมห้องจนล้ม
แล้วก็วิ่งหลบหนีไปนะส่วนสาเหตุก็มาจากที่ไม่ชอบหน้ากัน
อยู่แล้วชอบพูดจาข่มขู่กันมาตลอดนะฮะส่วนเรื่องของคดีความตอนนี้
ตำรวจกำลังอยู่ระหว่างการติดตามตัวเพื่อนที่ก่อเหตุแทงนะ
ลงโทษแล้วก็แจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป